คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะครับแหมเกิดขึ้นท้ายรถสองแถวเลยคุณ
เชื่อไหมฮะว่าท้ายรถสองแถวมีผู้ชายคนหนึ่งยืนสไลด์หนอน
แล้วคนบนรถสองแถวเป็นผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่ว่าแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้ถึงพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
คุณดูสิไม่เกรงกลัวสายตาใครใดทั้งสิ้น

แต่คนที่อยู่ใกล้คนที่อยู่ในรถโดยสารไม่เพลินกับเขาด้วยนะครับ
สังเกตพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่ท้ายรถสองแถวนะครับ
เขาเอากระเป๋าใบใหญ่มาบังไว้บริเวณเป้ากางเกง
แล้วก็สไลด์หนอนใส่น้องผู้หญิงนะฮะ
แล้วก็ระบุข้อความเอาไว้บอกไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
ผู้ชายคนนี้ขึ้นมาตรงหน้าป้ายรถเมย์ซอยจินดา

เขาดูว่ารถคันนี้มีแต่เด็กเด็กผู้หญิงแล้วก็มีนักเรียน
แล้วก็มีผู้หญิงวัยทำงานไม่มีผู้ชายเลยสักคนนะบนรถนะ
พอเขาเห็นแบบนี้เขากระโดดขึ้นรถอย่างไวนะฮะ

ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังผู้โพสต์เธอชื่อว่าหวาน
คุณหวานเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายในคลิปคือยืนช่วยตัวเอง
ช่วยอยู่นานนะคุณนะ ตั้งแต่วัดปลูกศรัทธาอืม
จนถึงวัดลาดกระบังเขตลาดกระบังกรุงเทพเนี่ยฮะ
เกรงกลัวสายตาใครเลยนะครับ
ที่เขายืนช่วยตัวเองอยู่เจ็ดกิโลเมตรนะคุณนะ
ถ้าขับรถยนต์ปกติใช้เวลา สิบหก นาที
คุณคิดดูดิแล้วถ้าเป็นรถสองแถว
จอดตามป้ายแวะตามจุด

เขาช่วยตัวเองเกือบครึ่งชั่วโมงเลยเหรอฮะ
ระหว่างทางไม่มีผู้โดยสารคนไหนโวยวายนะครับ
เพราะผู้โดยสารได้แต่นั่งกลัวแล้วก็นั่งเกร็งอยู่เหมือนกัน

จนกระทั่งเนี่ยมีการเดินทางถึงที่หมายหมายถึงคนโพสต์เนี่ย
ถึงที่หมายแล้วคุณหวานบอกแบบนี้
โอ้โห ลงจากรถได้นะรีบจ่ายเงิน
โล่งใจระดับหนึ่งแล้วก็รีบบอกคนขับรถสองแถว
ว่ามีผู้ชายโรคจิตมาโชว์ของลับอยู่ท้ายรถ
แต่คนขับก็ไม่ได้ลงมาดูนะฮะ
เรียกซอยจินดาค่ะ พอเด็กนักเรียนกูขึ้นมากันบนรถเต็มรถเลยนะคะ มีแต่เด็กนักเรียนผู้หญิง เป็นเด็กนักเรียนพาณิชย์อะค่ะ แล้วทีเนี้ยผู้ชายคนนี้เขาก็กระโดดรถขึ้นมาตอนที่รถกำลังจะออกแล้ว มันจะสายแล้วก็เลยหันไปดูรถว่ามีแท็กซี่ไหมจะลงรถ ทีนี้ก็เลค่ะ ค่ะ ยเห็นว่าเขาเอาของลับของเขาออกมา แล้วก็
ทำกิจกรรมของเขาแต่ว่าภาพที่เห็นคือเขาเอาออกมา
แบบเราสามารถเห็นได้เลยอะค่ะ
เขาไม่ได้เอากระเป๋าบังตอนแรกนะคะ
แต่ว่าในคลิปที่ถ่ายได้คือเขารู้แล้วว่า
หนูเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายของเขา
เขาก็เลยเก็บเข้าไปในกระเป๋าเพื่อเอากระเป๋าบังอะค่ะ
โอ้โหส่วนมุมใกล้เมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะดูออกนะ
ว่าทำอะไรอยู่ นะฮะแล้วก็คุณหวานให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา ใช่
ใช้คำแบบว่าเปรียบเปลยกิจกรรม
บอกผู้ชายคนนี้ทำกิจกรรมโอ้โหอยู่นานเลยนะครับ
มีชาวเน็ตที่เคยเจอพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
มาแสดงความคิดเห็นทักเข้ามาบอกเคยเจอเหมือนกัน
เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยผู้ชายคนเดียวกันนี่แหละครับ
คุณหวานบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเธอต้องใช้บริการรถสองแถวเป็นประจำ
ทีนี้รู้สึกกลัวเลยอยากให้ตำรวจในพื้นที่ช่วยตรวจสอบหน่อย
แล้วก็หาตัวชายคนนี้มาดำเนินคดีครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายกับสาวที่ใช้บริการรถสองแถว
หรือว่าคนแถวนี้อาจจะเจอเหตุการณ์ที่มันหนักกว่านี้ก็ได้
คืออย่าปล่อยให้ไปสร้างความหวาดกลัวให้กับคนอื่นนะครับ
เขาบอกว่ายิ่งช่วงนี้เพิ่งจะได้กลับมาเปิดเทอมกันอีกครั้ง
ไม่ควรจะมาเจอเรื่องหดหู่
ที่จะทำให้หวาดกลัวหวาดระแวงกันแบบนี้นะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเรานะฮะได้โทรไปสอบถามพันธ์ตำรวจเอก
บรรลบสำรานสมภูมิกับการสนจรเข้น้อย
ซึ่งผู้กำกับบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
รีบส่งสายสืบลงพื้นที่และประสานไปยังผู้ที่ถ่ายคลิป

จะได้เฝ้าระวังแล้วก็จับตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะฮะ